ที่มีตัวเลขรายได้แต่ละปีหลักพันล้านบาท
ที่สำคัญที่สุดเลยคือสิ่งที่ผมพยายามจะให้ให้โอกาส
แต่ละคนได้ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจให้มากที่สุดที่เป็นไปได้
แต่ว่ามันก็ต้องมีการส่งต่อให้ให้กับเด็กรุ่นใหม่ให้กับคนรุ่นใหม่ที่สามารถจะคิดและตัดสินใจ
แล้วพาบริษัทนี้ให้ก้าวหน้าไปในอนาคต
ก้าวต่อไปกับเป้าหมายสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านบาท
ติดตามในถอดสูตรกับพีรวัตรวันอาทิตย์นี้